เมื่อวานนี้กรกตเขาเขาบอกเขาพอใจในภาพรวมของการจัดเลือกตั้งล่วงหน้ากันไป
นะฮะก็มีการแถลงข่าวด้วยแต่ว่าทางด้านของพักเพื่อไทยเองก็
ไม่มั่นใจ เออส่งคนไปสังเกตการณ์เรื่องของการอ่า นั่นน่ะสิ
แยกบัตรที่ศูนย์ปรายศนีย์หลักสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ทางด้านของในนัทเล่าศรีสวกุลนะฮะรองเลขาธิการกกตเนี่ย
แถลงถึงผลการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตทั่วประเทศ
ที่มีผู้ลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยสองล้านหกแสนคนบอกว่า

และขอบคุณทุกหน่วยทุกคนนะฮะ
ที่เกี่ยวข้องที่ช่วยกันจัดเลือกตั้งให้เป็นไปได้เรียบร้อยดีนะครับ
ขอบคุณผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนที่อดทนและรอคอยที่จะใช้สิทธิ์
คาดว่าจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เฉลี่ยทั่วประเทศจะไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้านะครับ
จึงสามารถสรุปได้อย่างชัดเจนในวันนี้นั่นเองนะครับ อย่าน้อยหน้านะครับ วันนี้คนลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาพี่น้องประชาชนที่ใช้ที่หน่วยเลือกตั้งปกติต้องไม่น้อยกว่านี้นะครับ ก็อยากเรียนนะครับ
ว่า ประเทศไทยกำลังจะก้าว ก้าวไปสู่การ เปลี่ยนแปลงอย่างที่พี่น้องประชาชนต้องการครับ คือเรียนนะครับว่า มีคนตั้งข้อสังเกตและเป็นห่วงเป็นใยเรื่องว่าบัตรลงคะแนนแล้วใส่ซองแล้วใส่หีบแล้ว

เรียนว่าตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง
จนถึงกระบวนการและส่งกลับไปนะครับ
มีสักขีพยานเยอะมากนะครับ
เยอะจนที่ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนแปลงก็

ก็หวังว่าจะเป็นไปอย่างนั้นนะนะ
เพราะว่าคือภาพที่มันหลุดออกมา
ที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่กำลังโอ้โหจับใบเลือกตั้งเปิดกล่องออกมาเนี่ย
จริงก็ไม่เห็นมีคนยืนล้อมรอบดูอยู่เหมือนกันนะ
ก็มีแค่เจ้าหน้าที่นะครับ
ทางด้านของนางสมรเทิดธรรมพิบูลนะครับ
เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดมหาชน
บอกว่าปรายศนีย์ไทยได้รับมอบหมาย
ภารกิจพิเศษให้เป็นผู้ขนส่งบัตรเลือกตั้ง
ทั้งเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัด
บัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักร

ไปยังเขตเลือกตั้งในพื้นที่ต่างๆ สามร้อยห้าสิบ เขตทั่วประเทศ

กกตจะทำการส่งบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัด
และบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักร

ที่ประชาชนได้ไปลงได้ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงมาแล้ว
มายังปรายศนีย์เพื่อทำการคัดแยก
แล้วก็ส่งต่อไปยังเขตเลือกตั้งปลายทางให้แล้วเสร็จ

เพื่อให้ทันกำหนดเวลาปิดหีบเลือกตั้งรอบปกติ
คือห้าโมงเย็นของวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม

บอกว่ามีตัวแทนของพรรคเพื่อไทยสี่คนค่ะระบุว่าเป็นทีมปราบโกงเลือกตั้งของพรรค
มาเฝ้าสังเกตการการคัดแยกบัตรเลือกตั้งที่ศูนย์ปรายศนีย์หลักสี่ผ่านกล้องวงจรปิด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ศูนย์ปรายศนีย์หลักสี่บอกเลยนะคะว่าใครที่อาจจะหวั่นใจ
ไม่มั่นใจหรือสนใจอยากจะมาสังเกตการมาเฝ้าดูผ่านกล้องวงจรปิดมาได้เลย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยินดีต้อนรับเพื่อความโปร่งใสนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีดราม่าในโลกโซเชียลค่ะหลายคนเนี่ย
เห็นกล่องเป็นหีบใส่บัตรเลือกตั้งเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะ
หีบเนี้ยคุ้นไหมเออจำได้ไหมตอนที่นายสมชัยศรีสุธิยากร
อดีตกรกตทดสอบทดสอบโยนปุ๊บแตกปั๊บแตกปั๊บ
คือเขาก็หวั่นใจกันบอกว่าเอ๊เห็นหีบบัตรเลือกตั้งแล้วหวั่นใจเหลือเกิน
หลายคนมาคอมเมนต์นะคะว่าจริงแล้วหีบแบบนี้
ถึงแม้ว่าจะมีสายรัดสีน้ำเงินรัดเอาไว้สี่ด้านแบบนี้
ถ้าคนที่เขารู้วิธีเนี่ยนะคะเขาสามารถเปิดได้นะใช่เนี่ย
เห็นป่ะเขาบอกเปิดได้ชิวเลยนะถ้ารู้วิธี
เปิดแล้วใส่กลับไปเหมือนไม่เคยเปิดมาก่อนก็ได้
บางคนบอกกล่องนี้ดูเปราะบางเหมือนอนาคตของเราเลย
คือชาวเน็ตเขาก็เข้ามาคอมเมนต์กันด้วยความเป็นห่วงอะนะคะ
ซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะนี่ใช้งบประมาณกี่บาทคะท่าน
ถามไปยังกรกต ทีนี้ไปดูบรรยากาศการลงคะแนนเสียง
เกือบทุกหน่วยในสภาพไม่ต่างกันเลยคือคนมาใช้สิทธิ์เยอะมากตั้งแต่เช้าค่ะ
ยาวไปจนถึงช่วงเวลาปิดหีบคือห้าโมงเย็นเลย
แต่ละหน่วยเนี่ยนะคะใช้เวลาต่อแถวนานบ้างเร็วบ้าง
โดยเฉพาะที่หน่วยเลือกตั้งกลางโรงเรียนบางกะปิ
บอกแล้วว่าตรงนี้เนี่ยคือหน่วยที่ประชาชนลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์

โมงตรงปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็ปิดประตูทันทีเลยนะคะ
บางคนที่มาไม่ทันห้าโมง๓๔คน
ก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้คือถ้าคุณมา
ก่อนห้าโมงคือมาถึงสมมุติว่าห้าโมงตรงปุ๊บแล้วคุณเข้าไปอยู่ในประตูแล้วเนี่ยครับ
ต่อให้คุณยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังไม่ได้เข้าครูหา
ก็ถือว่าคุณมาทันก็ต่อแถวรอกันต่อไปเพื่อจะเข้าไปเลือก
แต่ถ้าคุณมาหลังห้าโมงตรงเนี่ย มันไม่ได้แล้ว ไม่ได้
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่กาลสินกันหน่อยครับนะฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งจังหวัดกรสิน
แต่เกิดอาการเหมือนเป็นลมคุณผู้ชมขณะที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลย
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็เรียกรถพยาบาล
แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นไม่มีแรงจะเดินประกอบกับการลงคะแนนเอง
ก็ยังทำไม่ได้ครับไม่สามารถที่จะให้ใครพยุงไปใช้สิทธิ์ได้คือบังคับไม่ได้เลย
ลักษณะแบบนั้นคือมันเป็นการผิดกฎหมายด้วย
ผู้มีสิทธิ์จึงขอว่าตนไม่สามารถลงคะแนนด้วยตัวเองได้
ไม่ขอใช้สิทธิ์แต่ขอทำบันทึกถึงเหตุการณ์ที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งละกันนะครับ
ส่วนสำนักงานปกครองและทะเบียนสำนักประหลัดกรุงเทพมหานคร
แพร่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลของผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
เมื่อวานนี้มี แปดแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยหก คนจาก เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันหกสิบเอ็ด คน ก็คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองสอง นะครับ
มากที่สุดก็ที่หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าเขตบางกะปิถึง ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสิบห้า คนหรือ
รองลงมาก็เป็นที่ห้วยขวางนะครับ
คนร้อยละแปดสิบหกจุดสี่หนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ
ก็หวังว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้พวกเราคนไทยทั้งประเทศจะออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะ
ส่วนกรณีที่เมื่อคืนมีภาพหลุดออกมาเรื่องที่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเปิดกล่อง

หลายคนก็ทวงถามไปว่าอ้าวไหนบอกไม่เปิดไง
กรกตออกมาชี้แจงสามทุ่มเมื่อวานนะคะ
บอกว่าอ๋ออันนี้เป็นเรื่องที่กรกตอนุญาตให้ทำได้อยู่แล้ว

นัทเล่าศรีสวกุลให้สัมภาษณ์นะให้เหตุผลบอกว่า
จะเอาออกมาใส่ถุงส่งไปปรายศนีย์หลักศรีเพื่อคัดแยกเพราะถ้าขนไปทั้งหีบ
เดี๋ยวมันจะเสียเวลาแล้วก็สิ้นเปลืองงบประมาณค่ะแต่เขาก็บอกนะ
ส่วนใครที่กังวลว่ามันจะมีการเปลี่ยนบัตร
มันจะมีการแบบว่าสลับสับเปลี่ยนหรือเปล่า
บอกว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่ามีการตรวจตรา
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยคุมอย่างเข้มงวด ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ